โอ้ยเชอรี่ปวดหัวปวดหัวแทนพี่นุกสุธิดา เลยเพราะว่าพี่นุกเนี่ยนะเรื่องปัญหาเรื่องบ้านเช่าไงค่ะเป็นไรคะ ทำไมอะ
เติมคำในช่องว่างเอาเองนะคะเออซึ่งก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์นะคะให้กำลังใจเนี่ยมากมายเลยนะคะถัดมาอีกก็เป็นโพสต์เป็นคลิปวิดีโอเลยค่ะ

เมื่อมีคนขับรถเข้ามาขนของในบ้านค่ะ
บอกเองเลยนะว่าวันนั้นพูดไม่รู้เรื่อง

แล้วกลับเข้ามาเนี่ยเจอรถกำลังมาขนของยังอยู่ในบ้าน

เพราะว่าคนนี้เขาตั้งใจจะมาล็อกบ้าน

แต่กลับเจอเหตุการณ์ไม่คาดฝันแบบนี้

เออวอนคนเข้ามาช่วยเหลือด้วยค่ะ

แต่เรื่องโพสต์นี้ก็คือเราโพสต์ขึ้นมาเฉยอาจจะไม่เกี่ยวกับเขานะ
คือเราเราโทรไปถามว่าเมื่อไหร่เสร็จ

ก็พอทราบบ้างว่าเขาขายของอีกแล้ว
แต่ว่าจริงเราก็อยากจะบอกว่าส่วนหนึ่งก็น่าจะแบ่งมา
สำหรับจ่ายในส่วนความเสียหาย
หลายท่านที่ติดต่อเข้ามาว่าเคยโดนเหตุการณ์แบบนี้

ซึ่งเราก็ทำให้เรายิ่งไม่สบายใจ
ใครที่พอจะช่วยนุ๊กได้หรือว่าผู้ใหญ่ท่านไหนนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นในตำรวจนะคะหรือว่า
หรือจะเป็น ทนายมีความสามารถที่จะช่วยนุ๊กตรงนี้
ก็อยากจะให้ให้ช่วยนิดนึงอะค่ะ โอ้พี่นุกนะโดนมากแบบว่านี่คนเช่ามาขนของก็เจอพอดีเขาไม่ได้อนุญาตด้วยที่สำคัญตอนนี้ทนายที่จัดการคดีให้หายไปแล้ว ก็ต้องรอดูต่อไปแล้วกันว่าจะจบยังไงนะคะเป็นกำลังใจให้กับพี่นุกด้วย